เชื่อว่าตอนเช้าเนี่ยมีหลายท่านรับชมข่าวแล้วออกไปทำงานออกไปเรียนก็ต้อง
นั่งรถตู้ไปทำงานไปเรียน แล้วมันจะเจอแบบนี้หรือเปล่า ถูกต้อง
มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถสาธารณะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นรถตู้โดยสารกรุงเทพอ่างทอง
ก็คือเต็มจำนวนที่นั่งแล้วก็ค่อยออกถูกไหมคะสามแถวบ้างสี่แถวบ้าง
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะนั่งอยู่เต็มที่นั่งเลยค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ผู้โดยสารแตกคือแล้ววิ่งหนีลงจากรถกันหมดเลย

ครับไม่มีพิษไม่มีพิษครับปกติเขาตกใจอย่างเงี้
ปกติเป็นงูไม่กัดครับไม่เป็นไร ปกติปากแล้ว
เป็นธรรมชาติแล้วเขาจะไม่กัดแต่ถ้าเราไปจับเขาเจ็บหรือเขาตกใจเนี่ย
เขาจะกัดครับ อืมเนี่ยเวลาเวลาอันนี้ปุ๊บเขาจะกระดกหาง เนี่ยเขาจะกระดกหางครับ แม่
เหมือนมันน่ารักอะนะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันงูอะไร
ทำไมโดนกัดแล้วไม่กลัวกันเลยไม่กลัวว่ามันจะกัดไม่อะไร
แล้วเขายังบอกอีกว่าปกติมันจะไม่กัดแต่พอตกใจมันเลยกัดเออ
งูตัวนี้ชื่อว่างูก้นขบค่ะเป็นงูไม่มีพิษนะคะ
แต่ย้ำก่อนนะคะว่าที่เขาจับได้แบบนี้งัดมันออกมาแล้วก็จับมัน
จนมันงับนิ้วได้เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษในเรื่องการจับงู
เขารู้จักงูเป็นอย่างดีแล้วรู้ด้วยมันคืองูชนิดไหนประเภทอะไร
จับได้ส่วนคนทั่วไปถ้าเจอ
ทำอย่างที่ผู้โดยสารรถตู้คันนี้ทำถูกแล้วหนีค่ะ
ก็ควรจะหนีแหละ หนีค่ะเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะมันก็คือมันจะแบบ
ที่เรียกก้นขบอะตรงหางมันมันจะกระดิกไปกระดิกมา
มาหน้าหวาดเสียว แต่ก็ยังไม่เท่ารถตู้สายกรุงเทพอ่างทองคันนี้แน่ๆ เกือบลืมเรื่องสำคัญผู้โพสต์บอกไว้ ทะเบียนรถตู้โดยสารคันนี้ หนึ่งห้าขีดหนึ่งหกเก้าหนึ่ง จ้า
อันนี้คืองูก้นขบใครไหวจะนับนับไปเลยค่ะปล้องท้องมันมีกี่

รถเมษายยี่สิบค่ะวิ่งระหว่างสุขสวัสดิ์ท่าดินแดง
จอดที่ป้ายรถเมย์ปากซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์ ยี่สิบเจ็ด
อยู่อยู่ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยค่ะเพราะเกิดเหตุอย่างที่เห็นคุณผู้ชมดู
นิ้วก้อยเท้าซ้ายของนายธนากรบุญประดิษฐ์วัยสามสิบสามปีติดอยู่ใต้ประตูค่ะเอาออกไม่ได้

ใช่ค่ะคือเขาเอาไปไหนไม่ได้ค่ะ
คือจุดที่นิ้วเท้าเขาติดเนี่ยนะคะเป็นช่องว่างระหว่างประตูรถเมย์กับพื้นรถพอดี
จังหวะเกิดเหตุเป็นช่วงรถเมย์จอดป้ายรถแน่นผู้โดยสารก็เยอะ
นายธนากรคนนี้เขายืนอยู่ใกล้ประตูค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่รถจอดประตูอัตโนมัติเปิดพับออกพอดี
คือรถมันเป็นแบบบานพับไงจังหวะพับมันไปกึ๊กเข้าไปตรงเท้า
ก็เลยงับติดอยู่ระหว่างช่องว่างกับพื้นรถเนี่ยแหละค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาก็ต้องรีบใช้แฉลงงัดด้านล่างประตู